ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับนักเรียน
นักเรียนชายกลุ่มหนึ่งนะคุณผู้ชมที่จังหวัดกระบี
เขาถูกคุณครูที่สอนวิชาคณิตศาสตร์
เรียกไปทำท่าเป็นไปบีบนวดรูปคำแต่ให้บีบที่อวัยวะเพศ
แล้วบังคับให้ลูกศิษย์สำเร็จความไคร้ด้วยปากให้
บางรายโดนมาแล้วกว่า ยี่สิบ ครั้ง
แล้วตอนที่ให้ทำเนี่ยทำระหว่างที่มีการเรียนการสอนอยู่
ทำใต้โต๊ะคุณครูซึ่งเป็นจุดอับที่นักเรียนคนอื่นมองไม่เห็นนะครับคุณผู้ชม
ไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นพ่อแม่ทนไม่ไหว
พาลูกบุกไปถึงโรงเรียนบุกไปแจ้งความนะฮะ
นายกระจ่างโสบุตรอายุสี่สิบหกปี
เป็นกรรมการสถานศึกษาฝ่ายปกครองนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
เราต้องขออนุญาตเบอร์ภาพใบหน้าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็บุตรหลานทุกคนนะฮะ
อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
พานางดาวนามสมมุติขอเป็นนามสมมุติไม่บอกนามสกุลนะฮะอายุสี่สิบปี
แล้วก็เด็กนักเรียนชายชั้นปสองไปแจ้งความกับตำรวจสพอาวนาง
ให้ดำเนินคดีกับคุณครูประจำชั้นซึ่งเป็นผู้ชาย
หลังถูกกระทำอนาจารย์ในชั้นเรียนระหว่างที่มีการเรียนการสอนอยู่ด้วย
เขาเรียกเด็กไปบีบนวดไปรูปไปคลำที่อวัยวะเพศของคุณครูนะ
แล้วให้เด็กผู้ชายสำเร็จความไคร้ด้วยปากให้

แล้วทำที่ไหนทำที่โต๊ะทำงานของครูหน้าห้องเรียน
ซึ่งโต๊ะเนี่ยมันอยู่ในมุมที่เด็กคนอื่นจะมองไม่เห็น
มันอยู่มุมใดมุมหนึ่งของห้องเรียนนะฮะ
โดยส่วนคุณครูเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ครูจะเรียกไปทำอนาจารย์
ช่วงที่มีการเรียนการสอนอยู่พอดี
แต่บางรายถูกกระทำระหว่างที่ไปเรียนพิเศษที่บ้านพักของครู นะฮะ
นายกระจ่างสอบถามจากพ่อแม่
หลายคนบอกว่ามีเด็กถูกกระทำลักษณะแบบนี้ในช่วงปี หกสิบ

แล้วก็เป็นเด็กนักเรียนชั้นปสองกับปสามโรงเรียนเดียวกัน
บางรายคนเดียวนะถูกคุณครูเรียกไปทำแบบนี้มากกว่า ยี่สิบ ครั้งด้วยนะครับ
ทีนี้เด็กแต่ละคนที่โดนกระทำเนี่ยครับ
มีบางเด็กที่โดนกระทำเฉพาะในห้องเรียน
มีบางเด็กโดนทั้งในห้องเรียนและก็ที่บ้านเช่า

โต๊ะของครูนะครับมันจะมีที่กั้นอยู่นะครับทีนี้ถ้าถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้านหน้าของคุณครู
เนี้ยเราจะไม่เห็นเด็กเลยแต่ถ้าจะเห็นว่าเด็กอยู่ข้างล่าง
ก็เราต้องมาอยู่ข้างหลังข้างหลังคุณครูเพราะว่าจะมีที่กั้นอยู่
ทีนี้ครูก็จะเรียกเด็กมานั่งตรงหว่างขาเนี่ยครับ
ก็จะให้เด็กบีบคือบีบนวดมา
แล้วก็จะให้เด็กคือเอามือเด็กอะ
เพราะว่าผมจะถามเด็กทุกครั้งว่าเวลาครูให้ทำเนี่ยคือในผ้าหรือนอกผ้า
ก็จะบอกว่าคือในผ้าทุกครั้ง
โอ้ทุกครั้งคืออยู่ในห้องเรียนอะนะ

เพื่อให้เอาผิดกับคุณครูคนนี้แต่เรื่องก็กลับเงียบไป
และเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยของปีที่ผ่านมาเนี่ย
มีผู้ปกครองของเด็กอายุเก้าขวบคนหนึ่งเรียนชั้นปสามไปแจ้งความแล้วหนึ่งคน
ด้านแม่ของเด็กชายอีกหนึ่งคนวัยแปดขวบนักเรียนชั้นป
ก็ไปแจ้งความแล้วบอกว่าเพิ่งจะรู้เรื่องว่าเหตุการณ์นี้เกิดกับลูกของตนเอง
ลูกชายเล่าให้ฟังถูกคุณครูกระทำอนาจารย์แบบนี้จริง
ซึ่งผู้ก่อเหตุเป็นครูผู้ช่วยสอนวิชาคณิตศาสตร์
แล้วก็เพิ่งจะสอนนักเรียนชั้นปสองได้ประมาณหนึ่งปี
ถูกครูทำลักษณะแบบนี้มาแล้วสี่ครั้ง
แล้วแต่ละครั้งคุณครูจะให้เงินสิบบาท
แล้วบอกว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใคร
ครูสั่งว่าห้ามไปบอกพ่อแม่แล้วก็ห้ามไปพูดกับใครอะค่ะ แล้ว
แล้ว ในส่วนของ น้องเนี่ย
ดีหรือว่า น้องเป็นคนเรียนเรียนดีนะคะ แต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยน้องเรียนไม่รู้เรื่องเลย

กรรมการโรงเรียนนะคะ
เพิ่งทราบเมื่อวานด้วย

เราก็ต้องการที่จะดำเนินคดี

ก็น่าจะ ให้ ครูน่าจะตัดสินใจให้ถึงที่สุดนะคะ

มันไม่ใช่เด็กแค่คนสองคนนะคะ

ตั้งที่เราไว้วางใจครูมาก

มันไม่ใช่เป็นนิสัยของไม่เป็นของชาตินะคะ

นิสัยของแม่พิมพ์ของชาตินะ

คดีนี้เป็นคดีที่ละเอียดอ่อน
เนื่องจากผู้เสียหายเป็นเด็กผู้ชาย
อายุแค่แปดปีเก้าปีเองนะฮะ

หลังจากนี้จะต้องพาผู้เสียหายไปสอบประคำต่อหน้าเจ้าหน้าที่ส
วิชาชีพและอายการซึ่งจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เรื่องต้นจากข้อมูลที่ผู้ปกครองแจ้งความเอาไว้
พบว่าเข้าข่ายความผิดกระทำอนาจารย์เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี

นั้นก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะครับนะฮะ